ต่อไปเดี๋ยวพาไปดูเรื่องของมิจฉาชีพกันบ้าง
ปัจจุบันมิจฉาชีพมาหลากหลายรูปแบบเหลือเกิน

ไปดูที่จังหวัดกำแพงเพชรพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
มิจฉาชีพมาหลอกว่าจะเหมาก๋วยเตี๋ยวไปเลี้ยงพระเพล
สุดท้ายก็เชิดทั้งเงินเชิดทั้งค่าก๋วยเตี๋ยวที่เขาลงทุน
หนีไปลอยนวลเลยนะคะ
กรณีแบบนี้ เรานำเสนอบ่อยนะ เคยเกิดขึ้นแล้วนะ

แต่ว่าครั้งนี้เป็นพ่อค้ารถขายก๋วยเตี๋ยวตกเป็นเหยื่อค่ะ

คือมาบอกว่าจะนำไปทำบุญเลี้ยงพระที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ
ผู้เสียหายเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไรก็รับปาก
แล้วก็ไม่ได้ขอเงินมัดจำเอาไว้ด้วยล่ะค่ะ
แล้วพระที่ไหนคะ วัดบาง แล้วทีนี้ว่าวัดบาง
งเลย พอมันได้ผม

ว่าจะมีงานเลี้ยง แล้วทีนี้พอถึงเวลาที่ที่ห้าโมงที่
ที่พระจะฉัน มันหายไปแล้ว
พร้อมกับตังค์ที่มันขอแลกตังค์กับแฟนไป

ทางย่อยฮะ

สองพันห้าแล้วก็ออกจากวัดไปเลย บอกว่าจะเอา
ตังไป แลกใส่ซองพระ แลกใส่ซองพระ เอาตังเราไป

เอาตังค์กลับมาให้ ใช่ หลอกให้แฟนเลยเข้าเข้าไปใน
ลัว แต่ที่สุดท้ายมันก็
ก็หายไปแล้ว เจอผม
ที่หน้าประตูไป ป้อมตำรวจ
แล้วตังค์ที่แลกไปพร้อมกับที่หลอกค่าก๋วยเตี๋ยวก็ แล้วเราได้เอาก๋วยเตี๋ยวถวายพระหรือยังคะ?

ขึ้นชื่อว่ามิจฉาชีพเล่เหลี่ยมหลอกลวงจัดจ้านจริง
หลอกกันได้แล้วคุณพี่ก็ใจดีนะ
นำเงินให้เขาไปใส่ซองถวายพระก่อน

คือมิจฉาชีพบอกว่าจะมาเหมาร้านไปเลี้ยงพระเหมือนกัน
แต่ว่าการจะเลี้ยงพระได้เนี่ย
พ่อค้าเอาเงินมาก่อน

ไอ้ก๋วยเตี๋ยวที่เราจะสั่งเป็นหลายพันชามเนี่ย

ก็โดนหลอกนะคะโดนหลอกกันไป
อย่างคุณพี่ท่านนี้โดนหลอกไป สี่พัน กว่าบาท
ตอนนี้แจ้งความกับตำรวจไว้เรียบร้อยแล้ว

เกรงว่าคนในจังหวัดกำแพงเพชรจะถูกหลอกแบบนี้

หากพบเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้

หากสงสัยดูแล้วไม่ได้ความ
ดูแล้วแปลกก็ให้แจ้งตำรวจทันทีเลยค่ะ